ทีนี้ความเคลื่อนไหววันนี้ที่ต้องจับตารอดู
ก็คือการประชุมของคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนนั่นเองค่ะ

ที่มีการเชิญฝ่ายที่เกี่ยวข้องเอาใครบ้าง
ทางฝั่งตำรวจทางฝั่งแพทย์ที่ชนะสูตร
รวมถึงตัวแทนครอบครัวให้เข้ามามาชี้แจง
วันนี้คุณเต๊สัตวรรษก็เป็นตัวแทนครอบครัวเข้ามาชี้แจงเหมือนเดิม
อันนี้คือตอนที่ตำรวจเดินเข้าห้องไปแล้วเห็นป้ายไหม
คือเขาบอกว่ามีการประชุมเป็นการประชุมลับนะ
ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามเข้าไปในห้องนี้เด็ดขาด
เขียนคำว่าลับเนี่ยตัวแดงไม่ได้เดี๋ยวดูตรงประตูเนี่ย

นี่นักข่าวของเราก็ตามถ่ายได้แค่นี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งทางคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาเนี่ย

เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมเนี่ย
ใครบ้างล่ะที่เข้าชี้แจงวันนี้
มีทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิต

พันตำรวจโทพชดวงประนุษย์สารวัตรสอบสวน
ที่สพรัฐนาธิเบศช่วยราชการอยู่ที่สพเมืองนนท์เนี่ยนะคะ
แล้วผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
ก็มอบหมายให้ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกเขมพัฒน์โพพิทักษ์

ผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
ให้เข้าร่วมให้ข้อมูลแทน
ส่วนทางด้านของพนักงานพิสูจน์หลักฐาน
วันนี้เนี่ยก็มีพลตำรวจตรีหญิงชุติมาชัยมุสิต
ผู้บังคับการศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง
แล้วก็มีแพทย์พิสูจน์หลักฐานเข้ามาชี้แจง
และทางฝั่งครอบครัวเนี่ยนะคะก็มีคุณเต๊ะ
คุณเต๊ะสัตวรรษเศรษฐกรเป็นตัวแทน
เข้าร่วมฟังการชี้แจงแล้วก็การซักถามด้วย

นักข่าวก็พยายามยื่นไมค์ถามคุณเต๊ะเหมือนกัน
คุณเต๊ะวันนี้จะมาชี้แจงเรื่องอะไรบ้าง

เดี๋ยวขอเข้าไปฟังกรรมาธิการเขาถามก่อนนะฮะ
แล้วก็จริงหลายคนจับตามองไปที่ทั้งผู้การภาคหนึ่งนะ

ว่าผู้การภาคหนึ่งจะมาเองหรือเปล่านะ
ผู้การภาคหนึ่งก่อนหน้านั้นคุมคดีนี้เลยนะครับ
รวมถึงภูมิกับสพเมืองนนทบุรีเนี่ย

ทางด้านของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
สมาชิกวุฒิสภาและในฐานะกรรมาธิการ
แล้วก็ในฐานะที่ปรึกษาในการชนะสูตรรอบ

เปิดเผยก่อนที่จะเข้าร่วมประชุม
ในชั้นคณะกรรมาธิการนะครับ

เมื่อกี้ก่อนเข้าห้องประชุมรับนะฮะ
บอกว่าหลังจากเข้าร่วมสังเกตการการชนะสูตรศพ
ของคุณแตงโมเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา

รายงานต่อกรรมาธิการให้รับทราบ
ทั้งเรื่องของฟันที่ยังอยู่ครบ
เรื่องที่คุณแม่แตงโมสงสัยว่ามีการทำร้ายกันบนเรือ
ซึ่งได้คำตอบว่าไม่มี

และผลชนะสูตรเพิ่มเติมที่ตรวจพบ
ว่าน้ำในลูกตาของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
มีแอลกอฮอล์อยู่ เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมฮะถ้าทางคดีหรือว่าทางนิติเวชศาสตร์เนี่ย
เรื่องของการตรวจหาระดับแอลกอฮอล์
ทั้งในเลือดแล้วก็ในน้ำวุ้นลูกตาเนี่ย

เขาบอกว่ามันตอบได้หลายอย่างนะคุณ
และมันส่งผลเกี่ยวเนื่องกับการพิจารณาคดี

และอาจส่งผลกับการตัดสินคดีและรูปคดีได้

ตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
อาจจะต้องเก็บเลือดเข้ามาแล้วก็ต้องใช้เวลาในการตรวจเนี่ย

แต่เขาบอกว่าการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในน้ำวุ้นลูกตาเนี่ย

คุณหมอพรทิพย์บอกนี่คือผลชนะสูตรเพิ่มเติม
พบว่าน้ำวุ้นในลูกตาแตงโมมีแอลกอฮอลอยู่ เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

เพราะคุณหมอพรทิพย์ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแค่นี้

ต้องขยายความนะคุณนะมันจะหมายถึงอะไรได้บ้างนะครับ
ขณะเดียวกันคุณหมอบอกว่ากำลังค้นหาคำตอบถึงต้นเหตุการตกน้ำว่าคืออะไร
และบาดแผลทั้งหมดเกิดจากอะไร
รวมถึงการพยายามพิสูจน์ว่ามีการปัสสาวะท้ายเรือ
ตามคำให้การของพยานที่อยู่ในเหตุการณ์หรือไม่
โดยการตรวจหายูเรียนะฮะ
คุณหมอพรทิพย์บอกว่าคดีนี้ยังไม่สามารถสรุปชี้ชัดได้ว่าเป็นการฆาตกรรม
แต่หลักฐานที่ใช้ประกอบกันก็คือหลักฐานที่ศพและหลักฐานที่เรือ
รวมถึงคำให้การของบุคคลทั้งห้านี้
ต้องเอามาประกอบกันและเป็นส่วนที่สำคัญมาก
ในการประกอบรวมร่างให้ได้นะคุณนะ
อาจจะเพิ่มเติมตอนหลังบางครั้งก็คือน้ำในลูกตาที่คุณหมอก็ได้ตรวจแล้วก็พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งคุณหมอก็ได้เล่าไปในห้องแล้วว่าคุณหมอได้ตรวจพยายามดู
ตายก็คือตรวจหายูเรีย ไม่มีการแปลผลค่ะ
แล้วก็ส่วนบาดแผลก็ได้ที่บอกไปแล้วว่านอกจากแผลที่ ขาขวา
ยังมีรอยช้ำที่ต้นขาซ้าย และก็มีบาดแผลใหม่
ไม่ใช่บาดแผลใหม่เป็นบาดแผลที่เห็นชัดขึ้น
แล้วก็ ที่ได้เรียกว่าบาดแผลที่มีลักษณะเฉพาะ
นะคะก็ พูดเพื่อให้ ประสานไปยังพนักงานสอบสวนว่า ถ้าได้ทำงานร่วมกันกับคุณหมอ
อาจจะตอบได้ว่ามันตกกระทบอะไรนะคะรวมทั้งบาดแผลรอยฉีกขาดที่พบ
มันเกิดจากอะไรก็เป็นทั้งหมดที่ ที่พูดคุยในวันนั้นค่ะ
ซึ่งการตรวจหายูเรียไม่มีการแปรผล
ตอนแรกเราก็จะได้ยินข่าวมาไงว่าที่แผ่นอนามัยไม่มียูเรีย

แต่ถามความเป็นไปได้คือเวลาจมอยู่ในน้ำนานตรงนี้มันอาจจะหายไปก็ได้เจ้ายูเรียน
สภาพศพเนี่ยนะฮะก็ส่งผลต่อเรื่องของการตรวจปัสสาวะอะไรอย่างนี้ฮะ
แต่เรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์ในน้ำวุ้นในลูกตาเนี่ยสำคัญ
เรารู้แล้วว่าปริมาณแอลกอฮอลในน้ำวุ้นในลูกตาของคุณแตงโม

แต่มีคำถามอยู่อีกว่าแล้วปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
ในร่างกายของพยานทั้งห้าคนบนเรือผลมันออกมาหรือยัง
แล้วมันจะแปรผลมันจะนำไปสู่อะไรได้บ้างนอกจากนี้นะคะ